ของสาวมินพีชยากันก่อนเลยนะคะที่ในวันนี้ก็ควงครอบครัวนะคะไปทำบุญที่บ้านนกขมิ้น
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีค่ะ ใช่แล้วก็แล้วก็ใช้โอกาสนี้นี่แหละค่ะ
ในการออกมาชี้แจงกับบรรดาพี่สื่อมวลชนถึงกรณีเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรูของเธอ
ที่มีการโพสต์ภาพลงในโซเชียลแล้วก็เกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายว่า
เธอนั้นเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าสาวมีนว่ายังไงไปฟังกันดูเลยค่ะ
ถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปี จัดงานบุญเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ บ้านนกขมิ้น
โดยมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมในช่วงเวลาสำคัญพร้อมทั้งขอชี้แจงประเด็นดราม่า
ช็อปกระเป๋าแบรนด์หรูมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งถูกโฟกัสไปที่ขั้นตอนการนำเข้ามายังประเทศไทย
ว่าผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ด้านสาวมีนเปิดเผยผ่านสื่อเป็นครั้งแรก
หลังเป็นประเด็นขึ้นมาโดยยอมรับว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าแบรนด์ดังกล่าวทั้งหมดจริง
ซึ่งซื้อเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของตัวเองขณะเดินทางไปคุยเรื่องธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเวลาสองวัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นำกลับเข้ามาที่ประเทศไทยเนื่องจากต้องรีบเดินทางกลับมาถ่ายทำละครที่เขาใหญ่
พร้อมทั้งปฏิเสธว่าไม่ได้หอบของเข้าทางประตูพิเศษของทางสนามบิน
รวมถึงไม่ได้แบ่งให้เพื่อนร่วมทริปช่วยฮิ้วติดตัวกลับมาเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบ
อีกทั้งยังย้ำด้วยว่าตัวเองไม่ได้มีอภิษฎเหนือกว่าคนอื่น
โดยหลังจากนี้ก็เตรียมเคลียร์คิวงานเพื่อบินกลับไปนำของขวัญชิ้นโตกลับมานอนกอดที่บ้านของตัวเอง
และพร้อมให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ
มีเวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะได้ไปแบบใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างก็เลย
คิดว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองสักนิดคงไม่ผิดอะไรนะคะ
ก็อย่างที่เขียนแคปชั่นใต้ภาพแล้วก็ได้มีการซื้อของจริงทุกอย่างตามที่ได้ลงกับภาพที่ได้เห็นไว้ ทุกคน
ที่มินบินไปมินเอากระเป๋าไปแค่ใบเดียวค่ะ
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่มินจะเอาของทุกอย่างกลับเข้ามาในประเทศ
ของเราทั้งหมดค่ะเราก็มีการซื้อสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็มีการ ไม่ได้เอากลับมาเลยค่ะไม่ได้มีการนำกลับมาจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นำกลับมาตั้งแต่เกิดเรื่องนะ
คือทุกคนไม่ฟังอะไรมินเลย แล้วก็พัฒนาข่าวไปด้วยตัวมันเองนะคะ
ในระหว่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยค่ะถ้าเกิดว่ามินจะนำกลับเข้ามาซึ่งก็ต้องรอเวลาบินกลับไป
กลับไปเพราะตอนแรกเนี่ยจริงแล้วกะว่ามีเวลาก็จะบินกลับไปเร็วนี้เนื่องจากว่าต้องรีบบินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยจริงๆ
ถ้ากลับมาแล้วเอาของกลับเข้ามาก็คง ก็คงต้องเสียภาษีตามกฎหมายทุกอย่างในฐานะที่เราเป็นคนไทยอยู่แล้ว
มินไม่ได้มีอภิสิทธิ์ชนเหนือผู้ผู้ใดในประเทศไทยนะคะตอนที่มินเข้ามาเนี่ยเอ่อต้องเรียนแจ้งว่า มินลงสนามบินดอนเมือง แล้วก็ไม่ได้เข้าช่องลึกลับใดๆที่สุวรรณภูมิทั้งสิ้นนะคะมินเดินผ่านออกมาตามระเบียบของสนามบินทุกอย่างแล้วก็ยืนยันว่ากรมศุลกากรไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียว ใช่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ ทำให้มินเติบ
โตขึ้นอีกปีหนึ่งในปีนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะมาด้วยสิ่งใดหรือว่า ความเข้าใจผิดหรือว่าใดๆก็ตามมันก็ทำให้มินเติบโตขึ้นอีกปีหนึ่งในปีนี้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น